คือมีการโพสต์ว่าเวลาที่โรงเรียนเขาต้อนรับผอใหม่
มีการสั่งให้จัดห้องใหม่ซื้อโซฟาใหม่
แล้วอันนี้เอาเงินหลวงมาใช้มันจะได้เหรอ
คนที่โพสต์คือใครรู้ไหม ผู้ว่าสุรินทร์ค่ะ ครับ

ผู้ว่านี่โพสต์เองแบบนี้เลยเหรอ
ผู้ว่าก็โพสต์ออกมาบอกผมปวดหัวกับการรับเรื่องร้องเรียนเรื่องพวกนี้
ใช่ผู้ว่าก็ใช้คำแบบดุเด็ดเหมือนกันนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าผมว่าเลิกกันได้แล้วมั้งครับกับประเพณีโบราณแบบนี้
แต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็ควรใช้เงินตัวเองไม่ใช่อะไรครับ

จะได้เอาเวลาไปคิดไปทำเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์กับสุรินทร์บ้างครับ
นี่คือผู้ว่าไกรสอนกองฉลาดได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะ
มันก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องมา
ว่าพื้นที่ตำบลคาละแมะบอกว่า
มีกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่งอะค่ะที่สุรินทร์เนี่ย
วันที่เจ็ดมกราเนี่ยเขามีผอคนใหม่มาย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ผอคนนี้นะสั่งให้โรงเรียนใหม่จัดงานต้อนรับ
สั่งให้จัดโต๊ะสั่งให้จัดชุดโซฟาแต่งห้องทำงานใหม่
แล้วเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ผู้ว่าไม่พอใจ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นการใช้งบของทางราชการหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาสุรินเขตหนึ่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผอที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาชี้แจงนะ
พอใหม่นะนะ ใช่บอกว่าผมไม่มีการเอาเงินของโรงเรียน
มาจัดงานเลี้ยงต้อนรับหรือว่ามาซื้อโซฟา

และก็ไม่มีการนำเงินของโรงเรียนออกมาใช้ด้วย
เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสะโน
แล้วก็เป็นกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนนี้นะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นการสื่อสารกันที่เข้าใจผิด
เพราะว่าวันประชุมวันแรกเพื่อเตรียมจัดงาน
เขาหารือกันหลายเรื่องไงก็หารือกันเรื่องอาหารด้วย
แล้วมันก็มีพูดถึงเรื่องงบในการจัดงาน
ทีนี้หลังประชุมยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าจะเอาเงินมาจากที่ไหน
ก็มีกรรมการชาวบ้านเอาไปโพสต์ร้องเรียนกับท่านผู้ว่า

ใช่แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วเดี๋ยวจะทำหนังสือชี้แจงส่งไปยังผู้ว่าจังหวัด

รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ได้ทราบต่อไปด้วย
เห็นว่าเรื่องนี้พอใหม่เขาออกเงินเอง
ออกเงินในการซื้อโซฟาหรือว่าจัดแต่งที่ทำงานของเขาเอง
ค่ะถ้าเกิดอันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินหลวงได้
ก็ไม่เป็นไรอย่าให้เดือดร้อนทางโรงเรียน
เพราะว่าช่วงหลังเราเห็นข่าวการต้อนรับพอใหม่อย่างเอิกกระเริกอย่างยิ่งใหญ่